คุณผู้ชมว่าระยะเวลาห้าปีนี่นานไหมคะ?
คือต้องบอกว่าระยะเวลา ห้า ปีจริงๆแล้วมันนานมาก
มันน่าจะนานพอที่ทำให้คนที่เลิกกันทำใจได้แล้วหรือเปล่า

สามีเก่าเนี่ยพอรู้มาว่าเมียเก่าตัวเองอยู่กับแฟนใหม่ที่บ้าน
ก็ตามไปบุกเข้าไปเรียกจะลงให้ลงมาเคลียร์
พอเขาไม่ลงมาก็ทุบประตูกระจกบ้านเขาแตก
แล้วก็พอเขาลงมาคือเอาน้ำมันที่เตรียมมาเนี่ย
ราดใส่เมียเก่าแล้วก็แม่ยายแล้วจุดไฟเผาเลย
แล้วคืออย่างที่บอกว่าไม่ได้เผาแค่แม่ยายกับเมียเก่า
ตัวเองก็โดนด้วยขานี่ก็โดนกระจกบาดเลือดอาบ
ตัวนี่ไฟไหม้ตั้งแต่หน้าอกจนถึงขาเลยนะคะ
คือเคสนี้เนี่ยเราส่งนักข่าวลงไปตามความคืบหน้านะคะ

เรามีคลิปเหตุการณ์เพราะมีชาวบ้านแถวนั้น
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยตอนนาทีเกิดเหตุ
ใช่เสียงกรี๊ดของคุณฐานิตา
คนเจ็บที่โดนสาดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเนี่ย

คือมันคือการเผาทั้งเป็นเลยนะคะแบบนี้
เพราะราดน้ำมันแบบเขาลงมาถึงเจอหน้าแล้วสาดเลย

นั่นยังมีไฟอยู่ที่พื้นนะเห็นไหม
ใช่ค่ะคือคนเจ็บเนี่ยคือคุณฐานิตาอายุสามสิบเอ็ดปีกับ แม่ของเธอนะคะ
ถูกไฟลวกทั้งตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่
ส่วนคนก่อเหตุคือนายสำเริงฉายจันทร์วัยสี่สิบสี่ปีสามีเก่าค่ะ
นี่เห็นไหมคะโดนไฟคลอกตัวไปด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะที่ลบบุรีนะเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทร
เราส่งพิติกิติศักดิ์ลงพื้นที่ค่ะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
เห็นพฤติกรรมของนายสำเริงคนนี้ชัดเจนทุกอย่างเลย
นี่ขี่จักรยานมาก่อนขี่จักรยานมาดูลาดเหล่าหน้าบ้านเมียค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมียเก่าเพราะเลิกกันไปห้าปีแล้วพี่อุ๋ย
ซึ่งเขามีผู้ชายคนใหม่คือมีสามีใหม่ไปแล้วนะ คบกันมาพักนึงแล้วด้วย
ขี่จักรยานมาดูลาดเหลาซึ่งตอนนั้นเนี่ย คุณฐานิตาอยู่กับแฟนใหม่ในบ้านแล้วก็อยู่กับแม่ด้วย
พอหลังก่อเหตุเสร็จนายสำเริง หลังหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
หลังที่มาดูลาดเหลาเนี่ยครับ
นายสำเริงก็ วนจักรยานมาดูร้านเราอีกรอบนึง และคราวนี้ย้อนกลับไปเอาน้ำมันแล้วค่ะ
อันนี้ตอนที่เดินมารอบแรกเนี่ยเดินตอนนอกจากจักรยานแล้วใช่ไหมจักรยานยนต์ใช่ไหม รอบ
รอบแรกเนี่ยปั่นจักรยานมาดูก่อนแล้วก็วนเอารถไปจอดแล้วเดินมาดูอีกรอบ
รอบนี้เดินมาแล้วเดินออกไปนะ

แล้วตอนอีกรอบนึงกลับมาเนี่ยเดี๋ยวดูในมือ
อ่ารอบเนี้ยที่มาก่อเหตุ เพราะกลับไปเอาน้ำมันที่เตรียมไว้ค่ะ
นี่อุปกรณ์มาแล้วเห็นไหม อุปกรณ์ครบมือ เตรียมมาแล้วอะ
แล้วชาวบ้านฝั่งตรงข้ามเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วย เนี่ยค่ะ
จากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เขาบุกเข้าไปที่บ้าน แล้วก็คือคลิปนี้คือสาดน้ำมันแล้วก็เนี่ยจุดไฟเผา
นี่เสียงคุณฐานิตากรี๊ดนะเพราะไฟมันลุกท่วมตัวเธอกับแม่เธอเลยอะ
ก่อเหตุเสร็จสำเริงถอดเสื้อวิ่งหนีออกมาเพราะน้ำมันคือจังหวะลาดเนี่ยจังหวะ
สาดออกไปมันเข้าตัวเองด้วยไงคะ โดนเหมือนกันขานี่เจ็บเลือดอาบเลยนะ โดนเหมือนกัน
นี่เห็นไหม วิ่งหนีออกมาแล้วย้อนกลับไปเอารถจักรยานที่จอดทิ้งไว้
ปั่นหลบหนีไป ได้ยินเสียงก็เลยเข้าช่วยนี่นี่นี่ คนร้าย
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คนอื่นนะคะเพราะว่าตอนสำเริงก่อเหตุเสร็จนี่เสื้อไม่ได้ใส่แล้ว
นี่มาแล้วเห็นไหมวิ่งออกจากซอยบ้านของคุณหานิตาเพื่อไปเอารถจักรยานที่จอดเอาไว้อะค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร ที่ว่าวิ่งแบบ ก็ดูสิไฟไหม้แค่ไหนเนี่ย
ไหม้ทั้งตัวเห็นไหมคะเนื้อนี่หลุดลอกหมดเลย
ขาขวานี่ที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่ากระจกบาดขาเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
คืออย่างนี้นะถ้าไม่มีคนมาเจอก็ตายอะพูดตรงนะ ใช่ค่ะ
แผลมันติดเชื้อหมดอะ ถูกแล้วนี่ก็อาการสาหัสเหมือนกัน
เจ้าของบ้านนั่นแหละเป็นคนแจ้งตำรวจมานะคะตำรวจก็มาพร้อมกู้ภัย
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็คือโดนอายัดเอาไว้แล้วอะค่ะ
อย่างที่บอกนายสำเริงกับนางฐานิตาเนี่ยเขาอยู่กินเป็นผัวเมียกันมาสิบสามปี
มีลูกสองคนลูกสาววัยสิบสามกับลูกชายวัยสิบปีแต่เขาเลิกกันไปได้ห้าปีแล้วค่ะพี่อุ๋ย ครับ
เราได้คุยกับแฟนใหม่คุณฐานิตาเขาบอกว่าเขากับคุณฐานิตาอยู่กินกันมาสองปีแล้ว
ถามว่าทำไมฐานิตาถึงเลิกกับสำเริงอะเหรอก็สำเริงติดยา
ลูกก็ไม่ช่วยดูแลไม่มีความรับผิดชอบฝ่ายหญิงเขาก็เลยเลิก
ที่ผ่านมาสำเริงก็พยายามตามตื้อขอคืนดีถึงขั้นเคยขอมานอนหน้าบ้านอะ
นี่แหละเดี๋ยวฟ้าขึ้นมา บอกมันกลับผมก็กลับ ผมก็นึกว่ามันจะกลับจริง ปึ๊บเสร็จแล้วมา ไม่ มีไหม สั่งลาไปเลยนะกูสั่งลาไปเลยนะ มึงจะพูดทำไม เออ นี่นี่นี่เดี๋ยวกูจะให้หมดทั้งบ้าน นี่คือคลิปขู่แล้วจริงๆจะมีก่อนหน้านี้

คำพูดบอกขอนอนหน้าบ้านเลย
ซึ่งจริงแล้วคุณฐานิตาก็เคยให้โอกาสสำเริงกลับมาอยู่บ้านแล้ว
แต่นายสำเริงก็ยังพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย

มึงจะมานอนทำไมเนี่ยหน้าบ้านกูเนี่ย

ดูทำดิ คนผ่านไปผ่านมาเขาจะมองยังไง

คือเลิกไปแล้วแต่จะมาขอนอนหน้าบ้านเขาอย่างนี้

ชาวโบ้งชาวบ้านไม่เอาเขาไปนินทาหมดเลยเหรอ
อยู่จะมาแบบนอนอยู่หน้าบ้านแบบนี้ไม่ไปไหน
เขาบอกว่าเคยให้โอกาสกันไปแล้วแต่สำเริงก็ทำเหมือนเดิม
ก็คือเสพยาไม่ดูแลลูกแถมขู่จะเผาบ้าน
แฟนใหม่คุณฐานิตานี่เอาแชทมาให้ดูด้วยว่า
แชทมา บอกจะเผาตัวเองให้ดู

มึงยังไงต้องให้กูทำให้เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวกูราดน้ำมันตัวเองหน้าบ้านเองหน้าบ้านมึง
แล้วจุดไฟเอาไหมกูจะทำให้
ดีไหมแล้ววิ่งเข้าบ้านพังกระจกเข้าไปนอนตายในบ้านดีไหม
กูทำได้เอาเลยดีกว่ากูเบื่อชีวิตแล้ว

ยังไม่จบโทรมาอีกอยากเห็นว่าผู้ร้ายเป็น

โอเคกูเบื่อชีวิตแล้วอยากตายมากโทรอีกเขาไม่รับอีก
จองเวรมึงตลอดไปจนกว่ามึงตาย
จำไว้นะกูต้องเอาคืน
แต่ในแชทนี้คือบอกว่าจะเผาตัวเอง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไปเผาเขา คือเผา
แชทแต่มาเป็นเสียงมาเป็นภาพเพราะวีดีโอคอลมาขู่ด้วย

สั่งลากันเลยนะกูสั่งลาไปเลยนะ มึงจะพูด เออ นี่นี่นี่เดี๋ยวกูจะให้หมดทั้งบ้าน กูเข้าได้มันหมดบ้าน มึงจะทำอะไร
กูก็ไปกับมึงไม่ต้องกลัวแล้ว กูก็เผากู อยากให้กูลา
เล็กมึงประสาทไง

นี่ค่ะแล้วพอช่วงค่ำก็อย่างที่เรารู้กันสำเริงมาหาฐานิตาที่บ้านมาง้อขอคืนดี
แต่ฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมจนทะเลาะกันแล้วสำเริงก็กลับมาอีกตอนตีสี่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเขากับฐานิตาคือนอนอยู่ชั้นสองแล้วครับ
พอมาเอะอะโวยวายทุบกระจกเนี่ย
ฐานิตาก็ลงมาข้างล่างแล้วทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วอยู่ก็ได้ยินเสียงฐานิตากรี๊ดลั่นเลย
ก็คือลงมาถึงนี่เห็นทั้งฐานิตาแล้วก็แม่ของฐานิตาโดนไฟคลอกแบบ
ไฟนี่ลุกพลึบทั้งตัวเลยเขาก็ต้องรีบเอาผ้าดับไฟแล้วพาไปห้องน้ำเอาน้ำราดตัวค่ะ
ไม่ไม่ถึงนาทีมั้งครับเสียงทุบกระจกผมไม่ได้ยินครับอ่า
ผมได้ยินเสียงตอนแฟนตะโกน ป๊าช่วยหนูด้วย ผมวิ่งลงมา ว่า
แฟนติดไฟแล้วครับ ไฟลุกเสื้อข้างนอก สรุปแล้วมันไม่อยู่มันออกไป
ตอนไหนไม่รู้คนเยอะเยอะดับไฟ ทีนี้เราไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงนะ เห็นใจทั้งสองฝ่าย นักข่าวพี่ติก็ถาม
คุณเห็นใจสองฝ่ายเลยเหรออีกฝ่ายนึงนี่คือจะไปเผาเขาทั้งเป็น
จะไปฆ่าเขานะคุณเห็นใจสำเริงจริงเหรอ?
บอกว่าทำไมฮะพี่ติฟังก่อนก็รู้แหละว่านายสำเริงอะ
เขาติดยาแต่เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะ
เขาก็เป็นคนดีคนนึงที่รักลูกและรักเมียมาก อ่าแล้วยังไง
ทำงานได้เงินกี่บาทกี่สตางค์มาให้ เมียหมด เลย ส่วนเมียกับแม่ยายเนี่ย เขาก็จะขอ เมียเขาทีละยี่สิบสามสิบ อืม
จะทำดีกับนายสำเริงเฉพาะเวลามีเงินเท่านั้นแหละ พอไม่มีเงินให้เนี่ยนะ
กับแม่ยายก็จะทำไม่ดีใส่ไม่ยอมให้เข้าบ้านแล้วก็บอกเลิก
โดยเอาเรื่องยาเสพติดมาอ้าง ที่ผ่านมาก็เห็นสำเริงพยายามตามง้อมาตลอด
แต่ก็ไม่เคยเห็นทำอะไรรุนแรงแค่ได้ยินคำขู่ว่าจะเผาบ้านจะเผาบ้าน
คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยคงเหลืออดแล้วจริง
คือเขารักลูกรักเมียมากอะ เมีย เมียขออะไรเขาก็ให้
แล้วก็แต่พอเวลาเขาคือคนมันให้ลูกให้เมียหมดนะเนาะ
ก็ไม่มีเงินไปกินข้าวอย่างเงี้ยเขาก็จะขอเมียเขาทีละยี่สิบสามสิบ
อย่างเราเลิกกันเพราะอะไร เลิกกันเหรอ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเลิกกันหรือเปล่า
อืมเขาก็อยู่ที่นี่แหละปกติแล้วนะแต่ทีเนี้ยเขาไปทำงานหาเงินอยู่อ่างทอง
เงินมาเท่าไหร่เขาก็ส่งให้ลูกให้เมียพอมีเงินเขาก็เข้าบ้านได้
แต่พอหมดเงินแม่ยายกับเมียก็ไล่หนี อันนี้ข้อมูลจากชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้คุยกับคุณฐานิตาแล้วก็คุณแม่ที่ถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บเลย
เพราะนั่นก็อาการสาหัสโดนราดเข้าไปทั้งตัวแล้วก็จุดไฟด้วย ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะเราไปที่บ้านหลังที่นายสำเริงพอหลังก่อเหตุเสร็จก็ไปหลบอยู่ที่ใต้ถุนบ้านหลังนี้
ครับ คือจริงจริงบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเนี่ยก็รู้จักทั้งนายสำเริงแล้วก็นางฐานิตานะ
บอกว่ารู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดีเลยวันนั้นน่ะอยู่อยู่สำเริงก็ปีนประตูบ้านเข้ามาในสภาพถูกไฟไหม้ที่หน้าอกจนถึงเอว
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นสำเริงก็เล่าความจริงให้หมดให้ฟังหมดเลย
เธอก็เลยให้สำเริงนั่งพักที่บ้านก่อนแล้วเธอก็ไปแจ้งตำรวจมาจับ
ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายที่ต้องมาบาดเจ็บเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ความรู้สึกเป็นเรื่องหนึ่งแต่กฎหมายเป็นอีกเรื่องนะคะ
ทางคดีตอนนี้ตำรวจก็ตามไปอายัดตัวในสำเริงเอาไว้แล้วเดี๋ยวต้องรอให้อาการของนายสำเริงดีขึ้น
แล้วก็จะต้องมีการสอบสวนและแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ